ข่าวสุดสลดในครอบครัวกันหน่อยนะคะ
เป็นกรณีเกิดขึ้นที่จังหวัดพังงา

เพราะพ่อรายนี้ทำอนาจารย์ลูกสาว

ยังเอาลูกสาวหนีออกจากบ้าน
บอกทำแบบนี้ไม่ได้พอตำรวจไปจับตอนนี้ตำรวจจับกุมตัวได้แล้วนะ
พ่อรายนี้บอกว่าลูกสาวเป็นฝ่ายเข้าหาตัวเองก่อน
แล้วใช้คำนี้เลยนะบอกว่าถูกลูกสาวลักหลับ
ใช้คำนี้เลย พ่อบอกลูกสาวแท้ๆลักหลับตัวเอง บอกแบบนี้นะคะ
ย้อนดูที่มาที่ไปคดีนี้กันหน่อยนะคะ
พ่อรายนี้เราสมมุติให้ชื่อว่านายกอแล้วกันนะคะ
แยกทางกับแม่ของเด็กซึ่งมีอายุสิบสี่ปี
เป็นกรณีที่ถูกทำอนาจารย์นี่แหละ
ตั้งแต่คลอดลูกได้แปดเดือน
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแม่เป็นคนเลี้ยงลูกมาโดยตลอด
นายกอแยกทางออกไปมีพันรยาใหม่
พอมาเจอลูกสาวอีกทีก็คืออายุสิบสี่ปีแล้ว

เกิดการไปมาหาสู่กันระหว่างพ่อกับลูก
ที่ไม่ได้เจอกันประมาณสิบสามปี
จนพันรยาคนใหม่ของนายกอจับได้ว่า
สองพ่อลูกนี้มีความสัมพันธ์กัน

ก็เลยตัดสินใจแยกทางกับนายกอ
แล้วภรรยาใหม่นี่แหละเอาเรื่องราวนี้ไปบอกกับแม่แท้ๆของเด็กอายุสิบสี่ปี
แม่ได้ยินแบบนั้นช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็ไปแจ้งความกับตำรวจพังงาให้จับกลุ่มอดีตสามีของตัวเองก็คือในกอ
จนตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
พอนำตัวในกอซึ่งเป็นพ่อรายนี้มาสอบสวนเพิ่มเติมไปฟังคำพูดเขาหน่อยนะ
เขาปฏิเสธก่อนว่าไม่ได้อยู่กินฉันสามีภรรยากับลูกสาว
แต่ยอมรับว่าเคยถูกลูกสาวลักหลับไม่รู้ตัวเลยตอนนั้นหนึ่งครั้งถ้วนเขาบอกแบบนี้
ส่วนลูกสาวจะรักตนแบบไหนนั้น
ตนไม่ทราบที่ผ่านมาพยายามห้ามลูกสาวแล้ว

นี่เป็นคำพูดของเขานะคำพูดของพ่อนะในกรเนี่ยนะ

ทางฝากฝั่งของเด็กสาวกันหน่อยนะคะ
คือเริ่มเกิดเหตุตั้งแต่ช่วงอายุสิบสี่ปี

ตอนนี้น้องคนนี้อยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัวพังงานะคะ
มีนักจิตวิทยาเข้ามาพูดคุยสร้างความคุ้นเคยใกล้ชิด
พบว่าคำพูดและความคิดของเด็ก
ไม่เหมือนกับเด็กวัยรุ่นทั่วไป
จำเป็นต้องใช้นักจิตวิทยาที่เชี่ยวชาญ

มาให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูปรับเปลี่ยนสภาพจิตใจ
ให้สามารถใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวและสังคมปกติได้
ซึ่งคาดว่าจะต้องใช้เวลาระยะหนึ่งนะคะ
ซึ่งล่าสุดเองเด็กยอมรับว่าอยู่กินกับในกอผู้เป็นพ่อ
ตามภาษาคนรักกันเหมือนสามีพันรยา
แล้วก็มีความสัมพันธ์เกินเลยกับพ่อ
ยอมรับเองนะคะบอกว่าเกินกว่า สิบ ครั้งในระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่อายุ สิบสี่ ถึงอายุ สิบหก ปี และเด็กได้พูดคุยกับคนรอบข้างทำนองว่ากฎหมายคือส่วนเกิน กฎหมายทำให้ชีวิตเขาพัง
พ่อทำถูกแล้วและเสียใจที่พ่อ
ต้องมาถูกจับกลุ่มถูกดำเนินคดี
เพราะความรักระหว่างสองคน

เขาบอกเดี๋ยวนักจิตวิทยาจะมาพูดคุยอีกทีหนึ่งนะคะ

ตำรวจสพเมืองพังงาค่ะแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ก่อซึ่งเป็นพ่อกระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
โดยเด็กยินยอมหรือไม่ก็ตามนำพาเด็กอายุเกินไม่เกินสิบห้าปี
จากพ่อแม่หรือผู้ปกครอง และเบื้องต้นเองในกอรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
เจ้าหน้าที่นำตัวไปฝากขังที่ศาลพังงาพร้อมสอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานที่จะรวบรวมทำสำนวนในคดีนี้
ส่งพนักงานอัยการฟ้องร้องต่อศาลต่อไปค่ะ